หนึ่งเรื่องอันนี้ต้องบอกเหมือนกันว่า
หวิดดับเส้นยาแดงผ่าแปด
เกือบไปแล้วไม่รู้จะใช้คำไหน
หลายครั้งบางทีเนี่ยคนที่มีลูก
แล้วเวลาลูกดื้อลูกงอแงเราอาจจะรู้สึกไม่พอใจ
ทำไมวันนี้หนูดื้อจังลูกอะไรลูก
แต่เหตุการณ์นี้นะถ้าลูกไม่ดื้อเนี่ยถึงตายเลยนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดไว้เพื่อจะลงไปซื้อของ
ปกติแม่กับลูกจะนั่งรอในรถยายลงไปซื้อของ
แต่นี่ โอ้ อยู่อยู่เก๋งคันนี้ไม่รู้มาจากไหน
พุ่งมาแล้วชนโครมมอเตอร์ไซค์ล้มคว่ำแบบนี้

ลองนึกสภาพถ้าแม่กับลูกนั่งอยู่ในรถตามปกติ
แล้วให้ยายลงไปซื้อของคนเดียวเกิดอะไรขึ้น
เออจริงโดนชนคว่ำแน่
แล้วไม่รู้เลยว่าจะเจ็บหนักกันขนาดไหนนะคะ
มอเตอร์ไซคันนี้ค่ะเป็นของคุณเปมิกาชำนาญกุลนะคะ

คุณฉันหาไทยเนี่ยคือลูกสาว
แล้วก็มีหลานตัวเล็กอีกคนนึงอยู่
มอเตอร์ไซค์ นี่รอฟังอยู่ไอ้ที่ว่าถ้าไม่ดื้อเนี่ยโดนชนแน่ไม่ดื้อยังไง
นี่ไงคือปกติแล้วเนี่ยมาจอดรถซื้อของตรงนี้เป็นประจำ

ส่วนแม่คุณเปมิกาหรือว่ายายของหลานนะนะ

หลานอะนึกดื้ออะไรขึ้นมาไม่รู้

กระโดดลงจากรถแล้ววิ่งตามยายไปเลยอะ

คนเป็นแม่ก็เลยอ้าวลูกวิ่งแม่ก็ต้องวิ่งตามแหละ

แม่ก็เลยต้องจอดรถทิ้งไว้ข้างทางแล้วลงไปตามลูก

เขาบอกว่าลงจากรถไปได้แค่แป๊บเดียว
เสียงลั่นเลยค่ะดังโครม

เก๋งคันนี้พุ่งมาชนเฉยเลยค่ะ

จะบอกว่าก่อนหน้านี้ตรงจุดเดียวกันเลยเนี่ย
มีอุบัติเหตุลักษณะเดียวกันเกิดขึ้นแล้วมีคนตายมาแล้วด้วย
เขาบอกโอ้โหวันนี้นะถ้าหลานไม่ดื้อนะ
ไม่อยากจะคิดเลย
จะหนีไปในตอนแรกแต่ล่าสุดเราได้รับความคืบหน้ามาว่าคู่กรณีติดต่อมาที่ตำรวจเจ้าของคดีแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีการนัดไปเจรจารับผิดชอบค่าเสียหายค่าซ่อมรถกันไปฮะ